ส่วนที่นครศรีธรรมราชค่ะมีผู้หญิงคนนึงเดินโซซัดโซเซมาเลย
ผู้หญิงคนนี้น่าจะอายุสักประมาณยี่สิบต้นต้นแล้วก็สภาพเนื้อตัวเนี่ยนะคะ
มีรอยเลือดเต็มไปหมดแต่เหมือนเลือดเริ่มจะแห้งแล้ว
ครับเดินเซมามาขอน้ำดื่มจากบ้านเพื่อนบ้านบ้านใครก็ไม่รู้แถวนั้น
คนที่เขาเห็นก็ตกใจผู้หญิงคนนี้พอได้น้ำดื่มนะ
เป็นลมล้มพับสลบน็อกไปเลยเหรอเขาก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ
พอมาตรวจสอบเนี่ยตัวเนี่ยนะของผู้หญิงคนนี้ถูกยิง
ถูกยิงอย่างน้อยสองนัดนะคะมีแผลถูกยิงอยู่ด้วย
เนี่ยค่ะสภาพเป็นแบบนี้ค่ะแล้วเลือดคือแห้งแล้วคือคงถูกยิงมาสักพัก
ไม่รู้เดินมาไหวได้ยังไงไม่รู้ว่าเดินมาจากตรงไหนด้วยซ้ำอะ
สลบหมดสติอยู่แบบเนี้ยมาขอน้ำดื่มก่อนครับ
สุดท้ายก็ต้องย้อนดูนะคะว่ามันมีปัญหาเรื่องอะไรบ้าง
ผู้หญิงคนนี้ก็จริงแล้วก็มีประวัติเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด
มีประวัติเกี่ยวกับเรื่องของไปผัวพันกับแก๊งลักรถแก๊งขโมยของ
แล้วก็มีเรื่องชู้สาวด้วยแต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเรื่องอะไร
เพราะว่ายังอยู่ระหว่างการดูแลของคุณหมออยู่นะคะ ตำรวจสภ.เมืองนครศรีธรรมราช
กู้ภัยได้รับแจ้งก็เลยมาที่จุดนี้นะคะพบผู้หญิงคนนี้นอนสลบอยู่
อยู่ที่หมู่สามตำบลนาเคียนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางสาวสาวพันธ์ดาราไก่อายุยี่สิบสองปี
เป็นชาวตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชหมดสติอยู่แบบนี้ค่ะ
ถูกยิงนะคะถูกยิงมาสองนัดน่ะที่หน้าอกด้านซ้ายด้วยนะ
กระสุนยังฝังในอยู่เลยค่ะเนื้อตัวเต็มไปด้วยเลือด
เลือดเหมือนกับเริ่มจะแห้งแล้วกู้ภัยรีบส่งโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
แล้วก็ผ่าตัดช่วยชีวิตนะคะจากการพูดคุยกับคนที่อยู่ใกล้ใกล้กับที่เกิดเหตุ
แล้วก็เป็นอาสาสมัครของมูลนิธิประชาร่มใจนางเล็กดังสถานอายุห้าสิบสองปี
เขาเป็นคนงานก่อสร้างอยู่แถวนั้นเลยค่ะเขาก็เล่าให้ฟังว่า
คือเขาก็มาถึงบ้านที่กำลังก่อสร้างอยู่นะกำลังจะทำงานแล้ว
จู่ผู้หญิงคนนี้นางสาวสวพันธ์คนเจ็บอะค่ะ
ใส่เสื้อแขนสั้นกางเกงขาสั้นสีเหลืองเดินโซซัดโซเซมา
ขอดื่มน้ำแต่ตามตัวเนี่ยโอ้โหเละ มีทั้งเลือดทั้งอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะ
แล้วก็มาขอดื่มน้ำขอดื่มน้ำปุ๊บหมดสติล้มฟุบลงไปกับพื้นเลย
ตัวนางเล็กก็เลยรีบไปช่วยเหลือโทรแจ้งกู้ภัยมูลนิธิประชาร่วมใจ
กู้ภัยก็ประถมพยาบาลตัวนางสวพันธ์นางสาวสวพันธ์คนเจ็บเนี่ย
เขายังพอมีสติเขาก็บอกได้แค่ว่าเขาอยู่ที่บ้านหมู่บ้านหัวทะเล
แต่คนเจ็บเขาเจ็บหนักค่ะแล้วก็อ่อนเพลียมาก
กู้ภัยเลยไม่ได้ถามอะไรมากนักรีบส่งโรงพยาบาลไปก่อน
เพราะว่าถูกยิงที่หน้าอกด้านซ้ายสองนัดกระสุนฝังในด้วยนะคะ
นี่ค่ะก็โดนจุดแบบโอ้โหสำคัญนะแต่เธอยังยังเดินไหวมาขอความช่วยเหลือนะคะ ตอนนั้นเนี่ยน้องมันผันตื้อคาทีได้ไปเห็นจังวะ ไม่จับกันอยู่แบบนี้มามาจากบ้านมาถึงเลยแบบนี้เนี่ยลม คือนอนคุบอยู่ เรานู่นที่เราเนี่ยก็น้ำนี่ตรงทั่วไป คือวิ่งมาไม่

ตกใจไหมคะตอนนั้น ตกใจ.

ทำรายก็ไม่รายละเอียดก็ไม่ได้แจ้งหมดครับ
แต่ว่าบอกว่าถ้ามาบังเจ็บอยู่ไหนก็แต่บอกว่าอยู่หัวลี
คนเจ็บมีอาการเพลียนะก็เลยไม่ไม่สักทายมา

บาดแผลออกสายตรงเนี้ยเห็นเสื้อก้าอยู่ตรงรู
ดูประมาณตะก้อยได้ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าทุกอาวุธอะไรอาวุธอะไร
อย่างที่บอกนะคะว่าเบื้องต้นตอนนี้คนเจ็บยังอาการหนักอยู่
คุณหมอก็ผ่าตัดแล้วก็ยังอยู่โรงพยาบาล
ก็เลยยังไม่รู้สาเหตุนะคะว่าทำไมถึงโดนยิงแบบนี้

จากการตรวจสอบประวัติเนี่ยค่ะผู้หญิงคนนี้ก็คือ
เมื่อช่วงพฤศจิกายนปีที่แล้ว
เคยถูกจับคดียาเสพติดนะคะแล้วก็อยู่ระหว่างการคุมประพฤติ
แล้วก็ผัวพันกับแก๊งลักรถแก๊งตีนแมวขโมยของอะ
แล้วก็ตระเวนก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
แต่ก็มีประเด็นเรื่องชู้สาวด้วยนะเพราะว่าตัวคนเจ็บกำลังมีปัญหากับแฟนนุ่ม
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็จะลงพื้นที่สอบสวนเพิ่มเติมนะคะ
ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่ไม่รู้ว่าใครยิงไม่รู้ถูกยิงมาจากไหน